ส่วนช่วงครอบครัวบัวหลวงอีคอนอินเด็กซ์เช้าวันนี้
คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญผู้ช่วยกรรมการ
ผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์นะครับ
จากหลักทรัพย์บัวหลวงและคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
มาวิเคราะห์กันกับเรื่องของเศรษฐกิจและภาวะการลงทุน
ติดตามพร้อมกันในช่วงครอบครัวบัวหลวง Econ Index ครับ
สวัสดีคุณก๊อฟและผู้ชมทางบ้านนะ
วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ Econ Index โดยครอบครัวบัวหลวงนะครับ
ในช่วงของ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าฝรั่งเองเนี่ย
ก็ยังเป็นคนที่ซื้อในส่วนของตลาดหุ้นไทยค่อนข้างจะต่อเนื่อง
แม้ว่าเม็ดเงินเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงกับสูงมากนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีล่ะที่เราเห็นเม็ดเงินจากต่างชาติเนี่ย
เริ่มเข้ามาสู่ตลาดหุ้นไทยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดเงินที่เข้าสู่ตลาดตราสารหนี้
ของบ้านเราเนี่ยก็ยังมีความต่อเนื่อง
แล้วก็ส่งผลให้ในอัตราแลกเปลี่ยน
บาทของเราเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยโอ้โหยังแข็งไม่หยุด
นะครับในส่วนของตัวต่างประเทศเองเนี่ยนะครับตลาดหุ้นดาวโจนส์ ครับ อืม

เมื่อคืนเมื่อคืนตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับดัชนี index เนี่ยก็ขยับขึ้นไป
ยังทำตีถุงสุดต่อบอกว่าไม่ใช่เลย
ถ้าเดือนพฤศจิเนี่ยกว่าจะขายได้กว่าจะรับรู้เนี่ย
เผลอไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอ
เกิดจากราคาบริษัทน้ำมันที่มีราคาที่ขยับขึ้นเล็กน้อย
นะครับแล้วก็ส่งช่วยกันผลักดันเกิดจากหุ้นพื้นฐานจริงๆ
แต่ส่วนค่าเงินบาทเองพี่นิดเมื่อวานยังแข็งค่าต่อ
โอ้โหตอนนี้ผมว่าในส่วนของผู้ส่งออกนะของบ้านเราเนี่ย
อาจจะต้องเรียกว่าระมัดระวังนิดหนึ่ง
เวลาเราไปทำสัญญาแล้วเนี่ยขายไปแล้วเนี่ย
บางทีพอแลกกลับมาเป็นเงินบาท
ก็น้อยลง ที่คาด น้อยลง เออมันน้อยลงนะ
แล้วเวลาเราจะไปเสนอราคาขายสินค้าเรากับผู้นำเข้าต่างประเทศ

ใช่เราก็กังวลว่าเราจะขายได้ตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับใช่

จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราพูดเสมอนะพี่นิดนะ
ว่าจริงแล้วเรามีวิธีการป้องกันความเสี่ยงหน้าอัตราแลกเปลี่ยนได้
ก็คือในเมื่อคุณกำหนดราคาเสนอขายเขาที่เท่าไหร่

ก็คือล็อกอัตราแรกเปลี่ยนไว้ที่ประมาณนี้

ได้ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนที่คุณตั้งใจไว้ตั้งแต่วันนี้
อันนี้ก็คือเรียกว่าพยายามบริหารจัดการ
สิ่งที่ไม่แน่นอน ให้มันมีความแน่นอน ใช่ ใช่
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาผ่านไปเนี่ย

ตัวเงินบาทแข็งๆเนี่ยจริงๆเราก็มองว่า
มันก็น่าจะเป็นจังหวะนะครับในการที่
ผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะอยากสร้างนวัตกรรมใหม่
หรือเป็นการเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการผลิต
หรือเครื่องจักรใหม่ซึ่งจะต้องนำเข้าเครื่องจักรต่างประเทศ

เพราะว่าเวลาเรานำเข้าสินค้า
บาทเราแข็งค่าอย่างเงี้ยมันเหมือนเราจ่ายเงินออกไปน้อยลงไง

ซึ่งถ้าเราซื้อเครื่องจักรได้ถูกลง
นะครับนั่นหมายความว่าโอ้โหเรามีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่ครับ แล้วเราก็ลดต้นทุนที่เราต้องการวางแผนการขยายกำลังการผลิต
หรือพัฒนาวิธีกำลังการผลิตของเราไปต้องเยอะ
ใช่ นะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นวันนี้เป็นจังหวะที่ดี
พี่นิดครับวันนี้เรามาเจอพี่นิดเนี่ยต้องถามพี่นิดดีกว่า

วันนี้หุ้นเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย เกือบเกือบห้าสิบแล้ว

ก็ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ยหลายคนบอกว่าตลาดหุ้นไทยแพง
แต่ว่าถ้าเราดูในส่วนของตัวราคาเมื่อเทียบกับกำไรนะ
ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในตลาดเนี่ย
ผมมองว่าเมื่อต้นปีเนี่ยเราอาจจะดูเหมือนเราแพงหรือเปล่า นะครับ อ๋อ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยหลาย ๆ บริษัทเนี่ยโชว์กำไรโตขึ้นได้ นะครับ

ตลาดหุ้นต่างประเทศ ที่เขาปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
พอมาเปรียบเทียบดูกับตลาดหุ้นไทย

แต่นี้โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราเข้าสู่ในช่วงของไตรมาสสาม
แล้วเรากำลังจะเข้าสู่ในช่วงของเวลาไตรมาสสี่เนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดคืออะไรนะครับ
ผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยกำลังจะมองไปว่าเอ๊ะในช่วงครึ่งหลังเนี่ย
ภาพของเศรษฐกิจเราจะเป็นยังไงนะครับ
ก็ต้องบอกว่าในมุมมองของหลักทรัพย์บัวหลวงนะ ครับ
เราก็มองว่าเออไอตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย
มันน่าจะมีอัตราเร่งขึ้นนะ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งมาจากว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครึ่งหลังของปีที่แล้ว ฐานตัวเลขเราเศรษฐกิจเราเนี่ย
ค่อนข้างต่ำอืมนะครับปีนี้ก็จะเห็นเทียบปีต่อปีเนี่ย
มันโตขึ้น โอ้อันนี้นี่นักลงทุนก็สบายใจมากขึ้น ครับ
ผมผมก็พวกเราทุกคนที่เป็นนักลงทุน ก็สบายใจนะฮะ เออ ครับ
แล้วก็วันนี้ผมก็จะว่าจริงๆตลาดหุ้นเองก็ไม่ได้มองแค่ปัจจุบัน ใช่
ส่วนใหญ่ตลาดหุ้นเนี่ยจะมองอนาคต นะครับอืม

ล่าสุดก็บอกว่าทางญี่ปุ่นก็จับมือกับคนไทย นะครับครับ

ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหญี่ปุ่นนี่เป็นพันธมิตรของเรามานาน
ครับใช่ นะครับแล้วก็เขาก็มองว่าในเชิงของทำเลที่ตั้ง
ของเราเนี่ยเอ๊ะจะไปในสู่ของเพื่อนบ้านเนี่ย
นี่มันคือศูนย์กลางเลยนะ ใช่ ไหมฮะอืม อ่าใช่ เลย ครับพี่นิดครับ อันนี้ต้องยอมรับเลย
เงินก็เหมือนกันผมเชื่อว่าการบริหารจัดการเงิน
คือเราเนี่ยเป็นตรงกลางได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของ
Supply Chain ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเงิน
ดังนั้น Headquarter เนี่ยก็ ควรจะมาตั้งที่นี่ อืมใช่
เพราะว่าเวลาที่คุณลงทุนในพม่าในเวียดนามในลาว
คุณใช้ center ที่ประเทศไทยได้เกือบหมดเลย อืมแล้วตอนนี้เนี่ย
เราเห็นเม็ดเงินต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาเรื่อยๆไหลเข้ามาเรื่อยๆ
มาซื้อตลาดตราสารหนี้เนี่ย ฝรั่งเขาคิดยังไงฮะภาคทศ
ครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
ดอกเบี้ยในตลาดสั้นๆนะครับต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ ครับ
โอ้ หนึ่งจุดสี่ กว่าๆก็ไม่เข้าใจว่าคือถ้าเรามองเรา
คงไม่เข้าใจว่าทำไมฝรั่งจะเอาเงินมาทำไมเพราะที่ดอกเบี้ย
ก็ต่ำกว่าในอเมริกาด้วยซ้ำ แต่ผมมองว่าที่เขาเข้ามาเนี่ย ใช่ครับ
น่าจะเป็นการพักเงิน เพื่อที่จะเอาไปลงทุนต่อ อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นการมองจังหวะในการลงทุน

วันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นมันเป็นจุดพักเงิน
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจะดีใจและภูมิใจ นะครับ นะครับ ใช่
ของคนไทยว่าตอนนี้เนี่ยสายตาที่นักลงทุนต่างชาติมองมาที่ตัวเราเนี่ย
ประเทศไทยเองเนี่ยเขามองว่าเราเนี่ยมีศักยภาพ
ที่จะเป็นผู้นำ ในกลุ่มของเนี่ยแซลอีวีใช่ ใช่
แล้วก็อีกหน่อยอนาคตเราอาจจะเป็นที่ระดมระดมเงินให้กับเขาด้วยซ้ำ โอ้

ก็วันนี้เรานำเรื่องมาเล่าสู่กันฟังดีๆเกี่ยวกับภาพเศรษฐกิจของ ประเทศไทย ครับผม
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ